เอามาดูต่อกันที่หนุ่มรักธรรมชาติกันบ้างดีกว่า
พี่โตโน่ของน้องนิชาดิฉันพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่า

เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกและวันมหาสมุทรโลกนะจ๊ะ
ด้วยความว่าขยันเก็บขยะใช่ไหม
ริมทะเลริมหนองคองบึงริมถนนไปหมดนะฮะ
ก็ปรบมือรัวให้เลยแล้วกันนะคะ
ส่วนประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้อย่างเรื่องของน้องสาวคนสนิทน้องนิชา
ตอนนี้เนี่ยมีผลงานละครเรียกได้ว่าเป็นบทสุดแซ่บ
แต่ก็ขอชมแล้วกันว่าน้องน่ะเก่งนะคะในการเล่นละครของน้อง
แล้วก็รู้เลยว่าน้องนิชานี่นะคะทุ่มเทให้กับงานอยู่แล้วนะคะ
ส่วนที่หลายคนออกตัวว่าห่วงนิชาแทนโตโน่

คือในเรื่องนางเล่นเป็นนางร้ายต้องไปยั่วยวนไง

ดูเลยเชอรี่โอ๊ย

ผมได้ดูอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ดูประจำครับ

ไม่มีใครมาเล่าให้ฟังเลยเหรอโน่เป็นยังไง
คือ ไม่ เออ
ครับผมก็ซ้อมวงกับเพื่อนเวลาก็ไม่ค่อยมีครับ

นิชาก็รับผิดชอบงานของนิชาครับ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน